อีกหนึ่งกรณีนะคะสำหรับคดีของเบิร์ตเซลแมน
หลังจากที่พบเป็นศพที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
แล้วแพทย์ก็ลงความเห็นว่าเกิดจากตับและไตล้มเหลวนะคะ
ซึ่งก็เกิดจากการที่เสพยาเกินขนาดนะคะ
ตอนนี้ญาติได้นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
ก็คือการชาปนกิจศพแต่ว่าญาติยังคงติดใจนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของร่องรอยที่มีตามร่างกายต่างนะคะ
ญาติช่วยกันยกลงศพของนายรัติภูมิพิมพ์ใจใส
หรือว่าเบิร์ตอายุสามสิบสี่ปีเซลแมนขายรถยนต์นะคะ
ขึ้นสู่เมนของวัดช่องลมหมู่ที่สี่ตำบลไผ่กองดิน

ประกอบพิธีชาปนกิจหลังจากเก็บไว้หลายวันแล้ว

เพราะว่าอยากจะรู้เรื่องของคดีต่าง
อาจจะนำศพไปตรวจพิสูจน์อีกครั้งหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าพอปรึกษากันแล้ว จัดการเผาไปตามประเพณีเลยนะคะ
ท่ามกลางความอาลัยของทุกคน
โดยการประชุมของบรรดายญาติญาติบอกว่า
แม้หากยังเก็บศพไว้ก็ไม่มีผลใดๆต่อรูปคดีแล้วค่ะ

ทางตำรวจก็ยังดูแลอยู่
ยังสานต่อ ให้

ตายหลายวัน อยู่ศิริราช ถึงสิบวัน
แต่ผมไปหาทางศิริราชไปไปไปที่ ไปนั่งที่โรงพักธรรมศาลา
ขอให้ตำรวจไปติดตามไปติดต่อ
ผมบอกไม่มี แต่อยู่ๆรัติภูมิโผล่ขึ้นมาอย่างไง
แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เรื่องเกิดธรรมศาลา
แต่ลูกผมก็ตายในเขตอะไร
ตลิ่งชัน เป็นสอง

ไปสู้กับคนมีสีมันมันลำบาก
จะมีคนเขาโทรติดต่อเข้ามานะจะช่วย
ก่อนหน้านี้นะคะตำรวจก็ยังคงยืนยันถึงสาเหตุการเสียชีวิตของเบิร์ตรัตติภูมินะคะ
เพราะว่าเป็นคำยืนยันจากแพทย์ที่ได้ผ่าศพชันสูตร
โดยระบุว่าผู้ตายมีสารเสพติดยาบ้าในร่างกายเกินขนาด
และระบุสาเหตุการตายว่าตับและไตทำงานล้มเหลว
สงสัยจะเกิดจากพิษยาบ้าก็ท่ามกลางความกังวลของครอบครัวนะคะ
การกังขาของครอบครัวเนื่องจากตามลำตัวนี้ยังมีร่องรอยบาดแผลหลายแห่ง
แต่ว่าเรื่องของร่องรอยกู้ภัยเขาก็ได้เล่าให้ฟัง
แล้วก็ได้ออกมายืนยันว่าร่องรอยที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากช่วงที่เขาไปตามจับคุณเบิร์ตรัติภูมิ
ในช่วงที่มีอาการคลุ้มคลั่งนะคะก็มีการยื้อยุดฉุดกระชาก
คุณรัติภูมินี่ก็ดิ้นอยู่ที่พื้นแล้วก็ศีรษะนี่ไปโขกที่พื้น
ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายมีบาดแผลนะคะ